ต้องสกัดและปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจัง
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเบาะแสสายข่าวแจ้งมา
ขับรถเลยครับ ขับรถไล่ตามคันข้างหน้าค่ะ อา
คือเก๋งสีดำนั่นคือรถผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาขับรถคันนี้ซึ่งบนรถมียาเสพติด
ฟังตัวเลขดีๆนะฮะ เจ็ดแสนกว่าเม็ด ค่ะ
แสนกว่าเม็ดอยู่ในรถสีดำคันนี้

เนี่ยครับขับมาจากนครพนมปลายทางจะไปส่งขอนแก่น
แต่ตำรวจเนี่ยตามไล่บี้จนเขารถเสียหลักไปตกข้างทางแบบนี้
เห็นไหมฮะ และนี่คือเจ้าตัวครับ
จริงบนรถมากันสองคนนี่เป็นคนขับนะฮะ
ที่เหลือแค่กางเกงตัวเดียวเนี่ยเพราะว่าตกข้างทางไป
มันเป็นคูน้ำด้วยไงฮะจับได้หนึ่งหนีรอดไปหนึ่ง
คุณผู้ชมครับตำรวจทางหลวงเนี่ยไล่จับรถยนต์ที่ใช้ขนยาเสพติด
นี่นะฮะหนีมาจนกระทั่งถึงถนนเจนจบทิศช่วงกมสิบสี่
รถเสียหลักตกข้างทางดูสภาพคุณขวัญคุณผู้ชม
เละฮะ เหตุการณ์นี้จับได้ในพื้นที่หนองสองห้องที่ขอนแก่น
ตรวจสอบครับคนนี้ผู้ชายคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อเนี่ยนะฮะ
ชื่อว่านายพาดลอายุ ยี่สิบเอ็ด พื้นเพเป็นคนกาฬสินธุ์
เขาเป็นโชเฟอร์ที่ขับรถมานั่งมากับเพื่อน
ชื่อว่านัทธวุฒิบุญย่อแต่นัทธวุฒิทิ้งเพื่อนไปแล้วครับ
รู้ว่าคงจะไม่รอดแน่ๆตำรวจคุมตัวพาดลพร้อมกับค้นของกลาง
ยาบ้า เจ็ดแสนสองหมื่น เม็ดฮะ แล้วก็มีโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่อง โอ้โฮ
อ้าวคุมตัวไปแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีคุณดูสิครับเนี่ย
เห็นไหมห่อเหล่านี้คือยาบ้าทั้งนั้นเลยอะ
เขาบอกว่าเขารับมาจากนครพนม มีคนเอารถยนต์คันสีดำเมื่อกี้นี้
จอดทิ้งเอาไว้ที่อำเภอธาตุพนม
ขึ้นวินโดว์คู่กับภาพรถยนต์สีดำตอนที่ตำรวจไล่ล่าได้เลยครับ
เขาไปรับมาโดยรับค่าจ้างเนี่ยนะฮะสองหมื่นบาท
แต่ปรากฏว่าได้เงินมาเพียงแค่ ห้าพัน บาทเป็นค่าน้ำมันก่อน ค่ะ
จบงานแล้วถึงจะได้ส่วนต่าง ก็เลยขับรถจากธาตุพนม
ที่จังหวัดนครพนมคือเก๋งสีดำคันข้างหน้าลูกศรแดงชี้
ขนยาเสพติดจะมาส่งที่ปลายทางคือขอนแก่น
แต่ถูกจับไว้ได้ซะก่อนก็เลยไม่รอดครับจบเลยฮะ
อายุเพิ่ง ยี่สิบเอ็ด ปี หมดอนาคตไหมครับเนี่ย อือฮึค่ะ
ส่งตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ไม่รอดและถ้าสมมุติว่ายาเสพติดล็อตนี้หลุดไป เจ็ดแสน เม็ด
คุณขวัญคุณผู้ชมครับ อนาคตครอบครัวลูกหลานของเรา
จะเป็นอย่างไรล่ะ ดูสิฮะต้องช่วยกันปราบปรามครับ ค่ะ
แล้วเนี่ยเจ็ดแสนกว่าเม็ดมันเกลื่อนเมืองขนาดนี้นี่ในพื้นที่เดียวที่คุณคิงเล่าครับ